คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ
มันเกิดขึ้นที่ถนนพรานนกพุทธมนตรสายสี่
เหตุการณ์นี้เนี่ยกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วยนะคะ
รถเก๋งเสียหลักพุ่งไปข้างถนน

ไปชนคนขับรถแท็กซี่ที่ยืนอยู่ริมถนน
เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
อันนี้คือกล้องหน้ารถนะคะคุณผู้ชม
ภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกวินาทีนี้ได้ดูสิ
คือทีแรกคิดว่าแบบเอ๊ะรถเก่งเขาขับอยู่แล้ว

เหมือนกับจะไปจอดเหรอแต่ก็ไม่ใช่ค่ะ

แต่ที่สำคัญคือไปกระแทกเข้ากับคนที่เขายืนอยู่นะ
เขาบอกว่าภาพนี้จากกล้องหน้ารถเราเอง
ใครที่อยู่ในเหตุการณ์อยากได้คลิปเพิ่มเติม

แต่อยากให้คนที่ผิดจริงมารับผิดชอบ
เหตุการณ์นี้ค่ะระบุเอาไว้ด้วยว่าเกิดที่
ถนนพรานกพุทธมนตรสายสี่เวลาประมาณบ่ายสองโมง

สามารถติดต่อให้คลิปเพิ่มเติมได้ที่โรงพักบางขุนนล
เผื่อมีใครเห็นเหตุการณ์ว่ารถสองคันแซงกันมาหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรที่ทำให้รถคันนี้เขาเสียหลัก
โชคดีที่ลุงคนขับแท็กซี่ที่ถูกชนปลอดภัย
แล้วเจ้าของโพสต์ก็บอกเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าถึงแม้ว่าคุณลุงคนขับแท็กซี่จะปลอดภัย
แต่ก็มีอาการปวดตามตัวเพราะว่าโดนชนอย่างจังเหมือนกันนะคะ
และที่นำคลิปมาโพสต์แบบนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการหาคนผิดจริงๆมีคนเสียหายจากเหตุการณ์นี้หลายคนเนื่องจากคนขับอ้างว่าคันหน้าเนี่ยเบรกกระทันหัน ขณะที่
ชาวโซเชียลได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ารถเก๋งคันที่เกิดเหตุเนี่ย
ไปขับไปจี้รถอีกคันนึงแบบกระชั้นชิดหรือเปล่า
เพราะว่าปกติรถที่ขับเลนขวาจะขับเร็วอยู่แล้ว
ทีนี้คุณถ้าเกิดว่าเลนขวาขับเร็วแล้วไปจี้กัน

ใช่แต่ว่าคนที่ใช้ถนนเส้นนี้บางคนเขาก็บอกนะ
คือถนนเส้นนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
มันไม่เรียบไงถนนแล้วมันมีรถความรถชนบ่อย

พรานนกพุทธมนตรสายสี่เนี่ยไม่ควรจะขับรถเร็วนะ

มันเป็นช่วงลงสะพานมาแล้วมาเจอโค้ง
ถ้าเกิดขับมาเร็วรถช่วงล่างไม่ดี

บางคนก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าขับแข่งกันมาหรือเปล่า
จนเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ อืม สองคันเนี่ยนะฮะ